สวัสดีครับ รู้ก่อนร้อนหนาวในค่ำนี้มาพร้อมกับภาพที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ก็คือเหตุการณ์ฟ้าผ่าครับซึ่งนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
จากที่นี่แล้วที่ในกรุงเทพเองอย่างที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่ง
ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสร้างความเสียหายรวมไปถึงที่เชียงรายครับ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายต่อหลายที่จนหลายคนกังวลนะครับ
แถวบ้านเราจะเกิดด้วยหรือเปล่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร
ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่
คุณผู้ชมฟังดีนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
เนื่องจากตอนนี้ครับเป็นช่วงที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงของฤดูนะครับ
จากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนดังนั้นจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมเกิดขึ้นครับ
ถ้าหากเรามาดูที่ทางกระแสลมครับก่อนหน้าที่จะมีพายุฤดูร้อนในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกครับแต่เพราะเอิญนะครับมีลมหนาวมาครับ
จึงมาพร้อมกับกระแสลมที่มาจากทิศตะวันออก
กระแสลมทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยนะครับพอเข้ามาครับเขาก็มาเจอกันในบริเวณประเทศไทยของเราครับ
สังเกตว่าในขอนแก่นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในช่วงวันที่สิบ สิบเอ็ดนะครับ
หลังจากนั้นกรุงเทพเกิดตามมานะครับในช่วงวันที่สิบสาม
แนวการประทะครับค่อยเลื่อนจากบริเวณทางตอนบนของอีสานไล่ลงมาจนถึงบริเวณตอนกลาง
จุดไหนที่มีการปะทะของกระแสลมแบบนี้ก็จะมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆนะครับ
ค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยนะครับยิ่งสูงเท่าไหร่ครับ
ความแปรปรวนในสภาพอากาศก็จะมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับ
และแน่นอนนะครับฟ้าผ่าเหล่านี้เองเนี่ยนะครับเป็นฟ้าผ่าที่มีความรุนแรงนะครับ
ซึ่งพลังงานมากกว่าเราไปอยู่บนดวงอาทิตย์ถึงห้าเท่าเลยทีเดียว
สิ่งที่ตามมาพร้อมกับฟ้าร้องฟ้าผ่าก็คือเรื่องของลมกระโชกแรงนะครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่พัดกับเสาไฟฟ้าต่างนะครับ
คุณผู้ชมครับพื้นที่สีแดงครับคือพื้นที่ที่มีการสะสมพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของเหตุการณ์
ความแปรปวนสภาพอากาศที่มาจากฟ้าร้องฟ้าผ่าได้ค่อนข้างเยอะกว่าพื้นที่อื่น
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นบริเวณอีสานตอนบนภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคเหนือปีกตะวันออกนะครับ
คือพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของฟ้าผ่าในระยะนี้
และที่สำคัญครับในช่วงหลังกลางสัปดาห์สิ่งหนึ่งต้องระวังก็คือลูกเห็บครับ
อีกแล้วนะครับจุดไหนโดนจุดไหนต้องระวัง

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ